คุณแคทริยาอิงลิชเนี่ยที่เขาบอกว่ากับดอมเห็นเป็นเรื่องจริงเปล่าวะ

เอาเรื่องจริงว่ายังไง เรื่องจริงว่ายังไง เอาแล้วไง
ไหนเล่าสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะให้นางพูดเรื่องจริงว่ายังไง

เขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันไม่ได้แอบคบกันแบบกิ๊กเป็นแค่ครูกับลูกศิษ

แล้วเพื่อนทำไมต้องนั่งรออยู่ที่กองถ่ายตั้งแต่เริ่มมาไปจนกระทั่งกองเลิกเลยไง
ต้องการให้คุณดอมเขาสอนขี่มอเตอร์ไซค
ไม่ใช่ต้องการให้สอนขี่มอเตอร์ไซค์หรอกอยู่ไปเฉยๆอะเหมือนรอเราเราไปเล่นเรื่องนั้นด้วย
อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่เกี่ยวกับผมกับมดดำนะ ไม่รู้
ไม่รู้เราไม่รู้เราเราเห็นแบบนั้นเราไม่รู้ด้วยแล้วเราก็บอกว่าอุ๊ยน้องเขาเล่นละครด้วยเหรอเรื่องนี้

เข้ากับน้องฉันก็ถามช่างแต่งหน้ากับช่าง
เสื้อแล้วช่างสองคนก็บอกว่าเขาเป่าเล่นแล้วเขามาทำอะไร
คุณไอ้ม้า อ๋อเหรอ เขามารับกันหรือเปล่า เขาเขามาทำอะไรอะ พี่ เพราะว่าเพราะ

เขามีภรรยามีลูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ชื่อก้อยไม่ใช่เหรอที่งานแต่งงาน

เขาเป็นเพื่อนกับคุณแคทคุณแคทคุณแคท
แล้วเพื่อนแล้วทำไมต้องอยู่จนกองเลิกตั้งกี่
นางบอกอายุปูนนี้แล้ว
มดดำยังไปนั่งคอยทัดรัตโกทุ่งสมัยก่อน

ไม่นี่ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวฟัง
ไม่คอยได้ไงแต่อีเหลียวก็เอาไปกิน
เล่นเหรอ ชอบ ด่าฉันเลย เร็วๆ อ่านเร็วๆ

และอดีตชั่วของเขามีเยอะไหม

จอยที่อยู่อเมริกา เหรอนั่นก็เด็ดใช่ไหม
จะเหลือเหรอ ไม่เอาแคท อะไรอะไรอ่านเร็ว

อันนี้เร็วแคทเขาบอกว่ายังไง
คือนางก็บอกอายุปูนนี้แล้ว

มีดอมที่มีข่าวก๊อสสิบตลอดเวลา
มีเวียกับดอมเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้ว
เป็นครูสอนขับบิ๊กไบท์
เป็นแคทเป็นลูกศิษย์

เขาก็จะคอยบอกว่าลูกศิษย์จะต้องเก่งให้ได้
จริงแล้วแคทมีครูเยอะ เหรอ

แต่ไปกันทีเนี่ยเป็นสิบสิบคันพี่

เป็นไปได้ที่เขาเวลาเขาทำงานเขาอาจจะไปนั่งรอ
ออกทริปหรือเปล่า หรอ

พวกเราพี่ไม่ได้คิดมากแต่ในกองมันพูดให้พี่ฟัง

ว้าย หนู
หนูเพิ่งไปรับโบนัสกับเขามาอย่าเพิ่งทำให้หนูซวย

วันนี้วันมาคะเขาไม่ให้พูดปลดผิดสิน

เขาบอกเวลาไปกันไม่ได้ไปบ้าบอคอแตก
เวลาขับเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย

มันอิสระที่เราสัมผัสรู้สึกมีความสุข

รถติดไม่เป็นไรเราขี่มอเตอร์ไซค์
เรื่องแฟนล่ะเขาบอกว่าถ้ามันใช่มันก็จะมาเอง
ตอนนี้นางบอกนางก็เป็นป้าไปแล้ว
ลูกน้องชายนางก็มีหลานสองคนแล้ว
ป้ามันก็มีผัวได้มันอายุเจ็ดสิบยังมีผัวเลย เอานะ

ป้าป้าป้าแต่งงานมีผัว
ฉันยังเคยแต่งหน้าเจ้าสาวอายุหกสิบห้าเลย
เออน้ำตาลนะ
เอาน้ำตาลปี๊บมาให้นางกินครับ